ข่าวนี้มาถึงแล้ว แม่มาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายอายุแปดขวบถูกอาเขยขุดหลุมฝังทั้งเป็น
อ้างบอกว่าเด็กดื้อแล้วชอบแกล้งน้องนะครับ
คุณแม่เนี่ยมาโพสต์ข้อความนะครับลงเฟซบุ๊กแล้วก็มีรูปด้วยนะครับ
บรรยายบอกว่าลูกชายแปดขวบถูกคนในครอบครัว
ซึ่งเป็นอาเขยขุดหลุมฝังทั้งเป็น มีพยานเห็นแล้วให้ปากคำกับตำรวจแล้วด้วย
แต่คนทำนะครับไม่ถูกดำเนินคดีทำเด็กได้ลงคอ
แบบนี้ได้อย่างไรเป็นหลานแท้ๆทีมข่าวลงพื้นที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ
ตรวจสอบเรื่องนี้กับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ
ไปพบกับแม่ของเด็กอายุแปดขวบแล้วก็เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์
พาไปชี้จุดเกิดเหตุหลังบ้านครับเป็นแอ่งดินคุณผู้ชม
แล้วมีการเกลี่ยกลบหลุมแล้วว่างั้นเถอะนะครับ
ประเมินจากสายตากว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวเมตรกว่า
แม่ของเด็กเล่าบอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับสามี
แล้วฝากลูกให้อดีตสามีดูแลสามปีแล้วนะครับ
ฝั่งสามีเนี่ยก็ให้น้องสาวอาของเด็กนะคุณผู้ชม
รับลูกไปดูแลต่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก
ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาแต่เพิ่งจะมาทราบเรื่องสามวัน
นะครับพยายามคาดคันถามฝั่งนะครับอดีตนะฮะ
น้องน้องของสามีเนี่ยนะครับแต่เขาก็อ้างว่า
เจตนาจะสั่งสอนเท่านั้นแหละเพราะเด็กดื้อเหลือเกิน
ส่วนเด็กนะครับ ที่ดื้อเนี่ยเธอบอกเธอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอกหากเพื่อนบ้านไม่มาเห็นแล้วช่วยเอาไว้เนี่ย
ไม่อยากจะคิดลูกจะเป็นอย่างไรจึงจะแจ้งความดำเนินคดีกับนาย
วรุษหรือว่าโอ๊คอายุสามสิบสองปีเป็นอาเขยให้เร็วที่สุดครับ
กบค่ะอาจจะหนูอาจจะพูดผิดว่าเป็นฝัง
แต่พอมาดูจริงแล้วเพราะว่าคำพูดของคนข้างบ้านก็คือ
มันไม่ใช่ฝังแต่เป็นกบก็คือเขามาเห็นเหตุการณ์
รับไปเลยค่ะรับไปวันนี้เลยถ้าคดีจบก็คือไปเลย
แต่จะเอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะมันไม่ใช่แบบว่าจะมาทำเล่นอย่างนี้ค่ะ
สี่ห้าทุ่มบอกว่าสั่งสอนลงโทษคือสั่งสอนลงโทษก็ต้องอยู่ในบ้าน
อยู่ในความเป็นบ้านแต่ว่าสั่งสอนแบบน้อง มันช่วงดึกด้วยนะ
ใช่ค่ะสี่ห้าทุ่มมันไม่ใช่แล้วอะค่ะ
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ประมาณสี่ทุ่มได้ยินเสียงเด็กตะโกนว่า พ่อครับผมขอโทษ
ผมยอมแล้วอย่าทำผมเลยนี่ฮะเนี่ยเด็กตะโกนแบบนี้
จากนั้นก็ได้ยินเสียงในโอ๊คนะครับผู้ก่อเหตุตะโกนว่า
มึงนอนลงไปเลยนะครับแล้วเด็กก็ร้องขอชีวิตบอกอย่าทำผมเลย
ผมกลัวแล้วครับพ่อผมไหว้แล้วครับนี่แหละครับ
แล้วเสียงก็เงียบไปเพื่อนบ้านรู้สึกผิดสังเกตนะครับ
ก็เดินมาบ้านผู้ก่อเหตุมาเจอเมียของคนก่อเหตุ
ก็เลยถามว่าเด็กอยู่ไหนเนี่ยนะเมียของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็บอกว่าสามีพาไปหลังบ้านเพราะเด็กจะชอบแกล้งน้องนะครับ
ก็เลยพากันไปเดินไปดูไม่เจอครับไม่เจอตัวเด็กนะครับ
ถามในโอ๊คผู้ก่อเหตุก็บอกไม่รู้ไม่รู้
จังหวะนั้นเมียของคนก่อเหตุเดินเหยียบอะไรสักอย่าง
จนมีเสียงเด็กร้องออกมาครับนะฮะ
รู้ว่าเด็กอยู่ตรงนี้ก็เลยช่วยกันกับเพื่อนบ้านครับ
แล้วก็เมียของคนก่อเหตุเอามือโกยดินขึ้นมาฮะ
ช่วยเด็กเอาไว้ได้คุณผู้ชมโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย

ฉันก็ได้ยินเสียง เสียง อั่น คนก่อเหตุนั่นล่ะ
ว่ามึงนอนลงไปเลยมึงนอนลงไปเลยว่าซั่นว่า
บัดนี้เด็กน้อยก็เลยขอ พ่ออย่าทำผมเลย
ผมกลัวแล้วพ่อ เขาบังคับมันนอน
บัดนี้พอมิดเสียงแล้วฉันก็เลยไป
ตอนนั้นคุณแม่เห็นไหมว่าเขาเอาเอาจอบเนี่ยขุดดินหรือฝัง

เมียผู้ก่อเหตุน่ะนั่งกินเหล้าอยู่
ฉันก็เลยไปถามว่าอั่นคิวคิวไปไส
เขาก็เลยว่าอั่นผัวเขานั่นผู้ก่อเหตุนั่นเอาไปหลังบ้าน
เขาไปบอกมันกวนน้องว่าซั่นว่า เขาฆ่ามันถิ้มแล้ว
มันคือบ่ได้ยินเสียงฉันเลยว่าจั่งซี้

เจ้าตัวปฏิเสธบอกไม่ได้ขุดหลุมฝังเด็กนะครับ
เพียงแต่หลานเนี่ยมักจะรังแก่ลูกของเขาที่ขวบเดียวเอง
ก็เลยต้องการจะสั่งสอนแล้วให้นอนลง

จนมีชาวบ้านแจ้งตำรวจให้มาดูที่เกิดเหตุ

วันนี้เนี่ยนี่ที่มาเนี่ยเพราะบริสุทธิ์ครับ

อย่าเรียกว่าขุดนะครับ ถากหญ้า อืม อ่า ผมถากหญ้าเสร็จ ก็บอกลงไม่ต้องร้อง อืมห้ามร้องนะ แล้วก็น้องก็นอนจะทำน้องอีกไหมบอกไม่ทำแล้วครับพ่อ
ผมให้นอนเสร็จปุ๊บผมผมก็เอาดินนะลากลากดิน
มาแล้วผมเอามือดันดันดินไปผมจะทำน้องอีกไหมจะทำน้องบอกผมไม่ทำแล้วครับพ่อผมจะไม่ทำให้ผมจะไม่ทำน้องจะไม่ทำแม่ร้องไห้แล้วครับ อืมที่เอาดินมามากลบใช่ไหมเราใช้ทั้งทั้งตัว

บอกว่าแจ้งตำรวจเลยมึงแจ้งตำรวจเลย
ถ้าแจ้งตำรวจได้ผมว่าไปเก็บเสื้อผ้า

อะไรก็ยังขาวสะอาดปกติทุกอย่าง อืม

เปลี่ยนชุดอะไรแล้วก็เข้าไปในบ้าน
แค่นั้นเองตำรวจก็มาสอบผมมาดูน้อง
ก็มีอะไรตำรวจบอกเรื่องในครอบครัวเนอะ

สอบปากคำแล้วเนี่ยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย
ซึ่งผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่เป็นไรนะครับพร้อมจะพิสูจน์

เพื่อจะรับลูกชายกลับไปอยู่ที่ชนบุรีด้วยกัน
แต่ปรากฏว่าลูกชายจำหน้าไม่ได้ฮะ

คือทั้งที่ปกติเนี่ยมาหาลูกนะฮะก็จำได้ก็เข้ามาก่อนเนี่ย
แต่วันนี้เอารูปให้ดูครับลูกก็ยังจำหน้าไม่ได้
เอาทำไมล่ะฮะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ระหว่างหวาดกลัว
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แม่ร้องไห้ออกมาเลยนะฮะ
หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
รับลูกไปฟื้นฟูจิตใจให้ดีก่อน
แล้วก็รับตัวไปอยู่ด้วยนะฮะ